ว่าเป็นปลาทูที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร เป็นปลาทูเคล็ดลับ เหรอ ปลาทูนะคะลงไปแต่พองาม อะคุกคุกอีกทีคุกอีกทีค่ะพี่ว่าได้ละจริงๆ ค่ะ เออ
ว่าดีเลยใช่ไหม พอดีแล้วพอดีมากมากเลย